ส่วนประเด็นเรื่องของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่
ทั้งกระทรวงพลังงานนะคะรวมทั้งทางด้านของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
กำลังรอฟังความเห็นของคณะรัฐมนตรี
ที่จะพิจารณาในประเด็นโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
บอกว่าถ้าหากต้องมานับหนึ่งใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาถึง หก ปีถึงจะสามารถเริ่มจ่ายไฟได้
แล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเรื่องของการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
ก็ทำตามมติกพชค่ะ
นายอาริพงศ์ผู้ชอุ่มปลัดกระทรวงพลังงานยืนยันว่า
หรือรายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่
เนื่องจากโทรศัพท์พูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้ว
ได้รับคำตอบว่ายังคงดำเนินการตามมติของ
คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.
รวมถึงต้องรับฟังความเห็นจากประชาชนอีกหลายครั้ง
อาจจะใช้เวลาอย่างต่ำหนึ่งปี
วันพรุ่งนี้ค่ะกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยการไฟฟ้า
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกรฟภ.

และก็ต้องรอมติครม.ว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร
ขณะที่นายสหรัฐบุญโพภักดีรองผู้ว่าการประจำสำนัก
ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.
คาดว่าการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีจะออกมาสองแนวทางค่ะ
แนวทางแรกคือให้กลับไปทบทวน
การจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ

ซึ่งกระบวนการนี้อย่างเร็วที่สุด

เพื่อลงนามสัญญาก่อสร้างกับเอกชน
ส่วนแนวทางที่สองที่จะเป็นไปได้ก็คือให้กลับไปเริ่มต้น
จัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพใหม่ทั้งหมด
ถ้าเป็นแนวทางนี้กฟผต้องใช้เวลามากกว่า สอง ปี
จึงจะลงนามสัญญาก่อสร้างกับเอกชนได้

และเริ่มจ่ายไฟเข้าสู่ระบบได้ค่ะ

แม้ว่าโครงการลงทุนของไทยจะใช้อุปกรณ์จากจีน

แต่ว่าชิ้นส่วนสำคัญก็มาจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปทั้งหมด

จะมีมาตรฐานในระดับตะวันตก

และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่าร้อยละสิบ
สามารถกำจัดมวลสารได้ทั้งหมดด้วยค่ะ